เกิดเหตุคนร้ายดักซุ่มข้างทาง
แล้วก็มาบรัวเก้ามมยิงผู้ใหญ่บ้านและภรรยา

ตำรวจคาดว่าประเด็นมันมีสองประเด็น
คือก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่บ้านเคยไปชกต่อยกับลูกบ้าน
กับสองผู้ใหญ่เคยต่อต้านโครงการของรัฐ
แต่ก็มีกลุ่มที่เห็นด้วยกับโครงการของรัฐเนี่ย
มาต่อต้านมาขัดแย้งกัน
ทำให้กลายเป็นสองกลุ่มที่ขัดแย้งกันในพื้นที่นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนสายปากประทะเลน้อย
ตำบลพนางตุงอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
เมื่อช่วงหัวค่ำคือเวลา สิบเก้านาฬิกาของเมื่อวานนี้

แล้วก็พบปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มม ตกกระจายเกลือนเลยนะครับ

ก็คือนายผัดไล่สามอายุห้าสิบสี่ปีเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่
คนนี้ถูกยิงที่แขนที่ขาข้อศอกสี่ข้างซ้าย

ก็คือนางพัชดาพรอายุห้าสิบสามปีซึ่งเป็นภรรยาของผู้ใหญ่บ้าน
คนนี้ถูกยิงที่หน้าท้องหนึ่งนัดแล้วก็อาการสาหัส
ถูกส่งตัวไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลพัทธลุงนะครับ
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ผัดหรือผู้ใหญ่บ้านขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้ากลับบ้าน
หลังจากไปดูแปลงผักสวนครัวที่ถนนสายปากประทะเลน้อยเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีภรรยานั่งซ้อนท้ายมาด้วย

มีคนร้ายหนึ่งคนขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาประกบด้านข้าง
ก่อนจะใช้ปืนกระหน่ำยิงใส่ผู้ใหญ่บ้าน
รถจักรยานยนต์ของผู้ใหญ่บ้านล้มลง
จากนั้นคนร้ายก็จอดรถแล้วก็ลงมานะคุณ
เอาปืนจะมาจ่อยิงซ้ำที่หัวผู้ใหญ่บ้าน

ก็เลยใช้ด้ามปืนทุบซ้ำไปบริเวณหัวของนายผัด
ส่วนภรรยาของนายผัดถูกลูกหลงบาดเจ็บไปด้วย

เคราะห์ดีที่เหตุการณ์นี้มีชาวบ้านขับรถผ่านมาพอดิบพอดี
คนร้ายก็เลยเห็นท่าไม่ดีแล้ว
รีบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
เบื้องต้นตำรวจเชื่อว่ามูลเหตุมาจากสองเรื่อง
คือหนึ่งความขัดแย้งส่วนตัวกรณี
ผู้ใหญ่บ้านคนนี้เคยไปทะเลาะ
แล้วก็ชกต่อยกับลูกบ้านเมื่อ สาม ปีก่อน หรืออีกเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับก็คือนายผัดเนี่ยนะครับ เคยเป็นแกนนำ
เพื่อป้องกันน้ำเข็มจากทะเลสาบสงขลา

จากการดำเนินงานของกรมชมประธาน
โดยใช้งบประมาณการดำเนินงานไม่น้อยกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท

พัฒนาคลองปากประเข้ายื่นหนังสือคัดค้านโครงการดังกล่าว

เครือข่ายก็ยื่นหนังสือคัดค้านต่อรัฐบาลในกรุงเทพ
รัฐบาลชะลอการดำเนินโครงการดังกล่าวเอาไว้
ตำรวจก็เชื่อว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นประเด็นความขัดแย้งนี้
ประเด็นความขัดแย้งระหว่างผู้ใหญ่เองกับลูกบ้าน

ล่าสุดนะครับเช้าวันนี้ตำรวจได้สอบปากคำผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งผู้ใหญ่ผัดยืนยันว่าผู้ก่อเหตุ
คือนายณรินณพัทธลุงอายุ ยี่สิบห้า ปี
ซึ่งเป็นลูกชายของสมาชิกเทศบาลตำบลพนางตุง
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็รวบรวมหลักฐาน
ขออนุมัติศาลพัทธลุงออกหมายจับแล้วนะครับ
โดยพันธ์ตำรวจเอกคงพลลอยลิฟต์ภูมิกับการสพทะเลน้อย
บอกว่าอาวุธปืนที่คนร้ายใช้ก่อเหตุคือเก้ามม.
เชื่อว่าน่าจะเป็นปืนของพ่อของ นายนาริน
ก็คือเป็นสมาชิกเทศบาลตำบลพนางตุงเนี่ยนะครับ
โดยพฤติการของคนร้ายคือได้ทำทีไปนั่งตกปลาริมทาง
รอผู้ใหญ่ผัดและภรรยาขับรถผ่านมาแล้วลงมือก่อเหตุ
โดยใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงไปที่ทั้งคู่
กระสุนหมดแม็กซ์จากนั้นก็ใช้ด้ามปืนทุบศีรษะของผู้ใหญ่ผัด
ขณะนี้ตำรวจได้กระจายกำลังออกติดตามตัวผู้ก่อเหตุอยู่นะครับ
คาดว่าจะได้ตัวในเร็วนี้แล้วก็ต้องเอามาสอบปากคำนะครับ
ว่าสาเหตุที่ก่อเหตุลงไปนั้นเกิดจากอะไรกันแน่